ไม่ต้องเห็นหรอกเอากล้องนี้ นี่หวยนี่
หัวอยู่นี่แล้ว ยิ้มด้วย
ไหม ตัวใหญ่ อ่า พอพอ เอาเอาเลย เอาเลย

หลุดคอ ที่แล้ว มาเรียมาเรีย

ดึงมันจะไม่หลุดมันไม่กระชาก

เร็วเร็วเร็วดูละ ก็หมดแล้ว จะขึ้นเวที เวที ง่ายหน่อย ไปขึ้นเวทีอีก เร็วเร็วเร็ว ถ้าไปอย่างนี้มันก็ง่าย มันไม่ง่ายอะดิ หมายถึงว่าหาหัวง่าย จะสู้จะสู้แล้วมันเกี่ยวง่าย ใจเย็นใจเย็น แค่นี้เสร็จแล้ว มัดดิมาอะไรเนี่ย มันมัดเหรอวะ
ต้องมีคนช่วยดึง ต้องมี ต้องมีคนช่วย
ดึง ใหญ่ โอ้ ปล่อยไปก่อนดีกว่าเอาใหม่ ขึ้นนี้เราปล่อย ฮะ ชูด้วยอะ ชูด้วยอะ สวยด้วย สวยไหม
นี่แน่ เอาลงมาได้แล้ว ลงมา สวยด้วย เอาเลย เอาไง ขยายได้ มันรัดหมดแหละ รัดเยี่ยตายเลย
ปล่อยแล้วเหรอ เออใช่ต้องปล่อยมัน ไม่ลงปล่อย ไม่ถ้าถ้าเราไม่ดึงมันก็ไม่รัด
เออ ลงมา เหลือแล้ว เออเล่นก็หมดสวยด้วย

หัวแล้วหัวโชว์อะ

โอ้จะลอก

สายไฟไว้เฮ้ย สายไฟแล้วเข้าสายไฟแล้ว ไม่ถ้ามันไปตรงนั้น ไม่ได้ไม่ได้นะ

ลงมาเลย ลงมาลงมา ลงมา

ปาก นี่มีขึ้นไปบนกล้องเนี่ย

วัดความยาว ลายสวยจังเลยอะ

ยาวอ่ายาวนี่โอ้ ยาวไปยาวไปหาง

หางยาวไป อ่ายาวดิโอ้โห